ตามต่อเนื่องกรณีที่เด็กหญิงคนหนึ่ง
เธอถูกผีคนแก่เป็นผู้หญิงนะ
แก่นะฮะมาตามหลอกหลอนคุกคาม
แล้วก็มีวันหนึ่งตื่นขึ้นมามีขีดเต็มแขนเลย

เพื่อจะไปพิสูจน์ดูซิว่ามันมีอะไรที่เป็นสิ่งลี้ลับอยู่หรือเปล่า
หมอปลาเดินทางไปช่วงสักประมาณฟ้ามันกำลังจะมืด
เพราะว่าหมอปลาบอกว่าถ้าโพเพหกโมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ย
เอาล่ะถึงเวลาที่เขาจะออกมาแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนแรกหมอปลาบอกจะลงพื้นที่ห้าโมงเย็นไง
เออช่วงนี้หมอปลาเป็นช่วงเวลาที่จะลงพื้นที่นะ

เพราะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาจะออกมาเขาคือใคร
เขาคือวิญญาณเขาคือผีทั้งหลายทั้งแหล่นะฮะ
แล้วก็ตามที่นัดหมายกันกับน้องเพลงเด็กหญิงวัยสิบสามปี
กับคุณแม่ที่หมอปลาบอกเดี๋ยวจะลงไปช่วยนี่หมอปลา
เขาบอกเดี๋ยวรอเลิกรอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวลงจากรถนะฮะ
บ้านของน้องเพลงอยู่ที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ก็เหตุการณ์ที่แม่ของน้องเพลงขอความช่วยเหลือจากหมอปลา
หมอปลาก็มาจริงหมอปลาเนี่ยมาทำพิธีอะไรก่อนเลยรู้ไหมคุณ

เดินมาหาน้องเพลงให้น้องเพลงเนี่ยลองนั่งเหยียดขาดูสิ
นั่งตัวตรงนะนั่งกับแคร่นี้ฮะเหยียดขาดู
แล้วหมอปลาก็ใช้มือแตะหลัง
อยู่น้องเพลงบอกว่าโอ้โห
จากหลังที่หมอปลาแตะเนี่ยมันชาลงมาถึงขาเลยค่ะ
หมอปลาบอกแบบนี้ให้นักข่าวลองดูสิ
นักข่าวลองเอามือไปแตะที่หลังของน้องเพลงหน่อยสิ
ว่าน้องเพลงจะมีปฏิกิริยาตอบสนอง
เหมือนตอนที่หมอปลาทำหรือเปล่า
ปรากฏว่าน้องเพลงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง
น้องเพลงบอกไม่ชาแต่ถ้าหมอปลามาแตะเนี่ยแตะอย่างนี้
ชาค่ะชาไปถึงขาเลยนะคะ
หมอปลาก็เลยฟันทงว่าในตัวน้องมีธาตุพลังงาน
ที่เหนือธรรมชาติแฝงอยู่และหมอปลาเป็นคนมีเซนต์ไงคุณ
ก็เลยสัมผัสพลังงานบางอย่างได้
แต่ถ้านักข่าวนะเป็นคนไม่มีเซนต์อะไรเนี่ย
ก็จะสัมผัสไม่ได้นะครับแล้วก็น้องก็จะไม่ได้สัมผัสถึงนะฮะ
จากนั้นหมอปลาเดินครับเดินสำรวจในห้องนอนของน้องเพลง
แล้วก็ห้องนอนของพ่อแม่ก็บอกว่าไม่พบความผิดปกตินะครับ
แล้วก็เดินรอบบ้านเลยฮะเดินหน้าบ้านน้องเพลง
บริเวณที่เป็นท่อบำบัดน้ำประปาของหมู่บ้าน

เนี่ยมันพออืดผอมนะครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไปเห็นถ่าน
นี่ถ่านที่เขาเอามาชาวบ้านเนี่ยเอามาเป็นตัวกรองน้ำเนี่ย
หมอปลามีอาการหนักเลยเข้าไปดูหน่อย
ว่านี่มันอะไรหมอปลาชี้ใช่แน่อันนี้ใช่แน่นะฮะ
ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าท่อบำบัดน้ำเนี่ย
สร้างขึ้นมาเมื่อปีห้าศูนย์คือเมื่อสิบสี่ปีที่แล้ว
ถ่านพวกนี้ก็นำมาใช้เป็นตัวกรองน้ำนานกว่า สิบสี่ ปี
มากกว่าอายุของน้องเพลงซะอีกนะครับ
หมอปลาบอกว่าความผิดปกติเนี่ยมันอาจจะมาจากถ่านหรือเปล่านะฮะ
ก็เลยเดินกลับไปถามแม่ของน้องเพลง
ว่าเคยเอาถ่านเหล่านี้มาใช้หรือไม่ มาใช้หุงหาอาหารไหม
แล้วก็บอกชาวบ้านชาวบ้านอ้าวเก็บมาหน่อยเก็บถ่านมาหน่อย
ใส่ถังให้หน่อยเดี๋ยวหมอปลาจะเอาไปพิสูจน์นะครับ
แล้วก็หมอปลาบอกเอ๊ะหรือว่ารอยขีดที่แขนของน้องเพลงเนี่ย

อาจจะไม่คิดว่าน้องเพลงมาแบบมาเก็บถ่านหรือว่าแขนไปโดนเองหรอก
แต่ในถ่านมันอาจจะมีผีมีวิญญาณ

แล้วก็ผีวิญญาณจากฐานอะไรพวกนี้ ก็ไปหาน้องเพลง
อะไรประมาณนี้คุณฟังเสียงหมอปลาดีกว่า
หมอปลาลองหยิบมาก้อนหนึ่ง แบบจะอ้วกอะ
คือเอามาไว้ไว้กองน้ำใช่ไหม

ที่ตัวน้องเนี่ยหมอปลายืนยันว่ามี มีสิ่งเหนือธรรมชาติแน่
เพราะเมื่อกี้ผมก็พิสูจน์เอามือผมกับมือหนูอะ

เพราะเราไม่ได้เตรียมกับน้องเพราะผมเพราะผมลงไปคุยกับน้องพร้อมกับ นักข่าว
เดี๋ยวจะหาว่าเราเตรียมกับน้อง
จริงไหมเราผมลงแล้วผมไม่เคยโทรศัพท์หาน้องนะ
มีแค่เมื่อวานที่ไทยรัฐโฟนอินเห็นหน้าน้องแค่นี้ไม่เกินหนึ่งนาที
ฉันก็ไม่ได้คุยนะ เดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวคนหาว่าเราเราเตรียมเราไม่มีการเตรียมนะเราบอกก่อนนะ เออเนี่ยนะครับ
แล้วก็หมอปลาก็ขอให้ชาวบ้านช่วยเอาถ่านออกจากตะแกงกรองน้ำนี่แหละเพื่อจะเอาไปพิสูจน์นะครับ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าเอาออกมาแล้วจะทำให้ครอบครัวของน้องเพลงกลับมามีชีวิตที่ปกติ
ทำไมรู้ไหมคุณคือมีความเชื่อแบบนี้ว่าถ่านเหล่านี้ใช่ถ่านทั้งหมดหรือเปล่าเป็นถ่านไม้จริงหรือเปล่า
หรือมีกระดูกอยู่ด้วย คุณหรือมีกระดูกผีอยู่ด้วย มันอาจจะมีวิญญาณจากกระดูกผีนี่แหละฮะ
ทีนี้แม่ของน้องเพลงนะฮะก็บอกว่าโอ้โหยอมรับเหมือนกันว่าเคยนำถ่านที่อยู่ไอ้บนตะแกรงเครื่องกรองน้ำเนี่ยมาจุดไฟทำกับข้าว
หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มป่วยมาตลอดจนกระทั่งมันน่าจะตกมาถึงลูกสาวนะครับ
หมอปลาเนี่ยบอกกับนักข่าวว่าอะไรรู้ไหมคุณ บอกว่าตัวลูกสาวคือตัวน้องเพลงเนี่ยไม่น่าห่วง กลายเป็นว่าคนที่น่าห่วงแม่ของน้องเพลง
ไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นที่เจอผีเจอสางเนี่ยเกิดจากแม่ของน้องเพลงก่อนหรือเปล่าแล้วมันถ่ายทอดไปถึงลูก
เพราะว่าข่าวนี้ตอนแรกคือคนดูเรื่องรอยใช่ไหม
รอยนี้มันเป็นรอยปริศนามาจากอะไร
เชื่อไหมที่ฉันไปอ่านในคอมเมนต์อะโอ้โห
คือคอมเมนต์ส่วนใหญ่เทไปที่รอยตะแกงพัดลมเนี่ย
เพราะว่าหมอปลาพอเดินเข้าบ้านก็ไปดูพัดลมนี้ก่อนเลย

นี่นักข่าวของเรานะฮะคุณวีรยุทธ์ปรานี
พร้อมกับน้องเพลงลองพิสูจน์กันหน่อย
ลองเอาแป้งไปโรยตรงเขาเรียกว่าอะไรนะคุณ ตะแกรงพัดลม ตะแกรงพัดลม
แล้วลองเอาแขนลงไปทาบว่ามันเป็นรอยเดียวกันหรือไม่

องศาเดียวกันหรือไม่รอยขีดตรง
เก้าขีดแล้วก็ขวางอีกขีดนึงเนี่ยมันเหมือนกันไหม
ดูดีกว่าว่าผลการทดลองเป็นยังไงนะฮะ
รอยของของสิ่งลี้ลับเนี่ยมันจะห่างมากกว่านี้

แต่นี่รอยพัดลมมันความยาวประมาณ
ระยะห่างมันประมาณหนึ่งถึงสองเซนเนาะ

ดิฉันว่าคล้ายเพราะว่ายังจำภาพเก่าได้
ที่น้องบอกว่าน้องตื่นขึ้นมาแล้วน้องเจอรอย

น้องที่บอกว่าตื่นมาแล้วมาเจอรอยนี้

คุณเฟรมขวานี่ก็คือแขนของน้องเหมือนกันใช่ไหม
แต่คุณวิรายุทธ์ปรานีเขาเอาแป้งมาโรยแล้วก็เปรียบเทียบน้อง
ไหนเออเนี่ยสองอันนี้ให้เปรียบเทียบดูรอย
แขนน้องเหมือนกันทั้งคู่เลย
แต่ตอนทดลองน้องเอาแขนไปทาบตรงตะแกรงพัดลมแล้วนะ

ซึ่งตะแกงพัดลมเอาแป้งโรยไว้แล้วนะ
คุณผู้ชมว่ายังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะในมุมคุณผู้ชม
อืมก็ตอนแรกนะคิดเหมือนหมอปลาหมอปลาก็เดินไปดูที่พัดลมกันก่อนนะฮะ
และจนกระทั่งนักข่าวของเราทีมข่าวของเราลองพิสูจน์กันดูนะครับ
แต่ว่าน้องเพลงก็บอกว่ารอยในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
มันอาจจะเหมือนถี่กว่าหรืออะไรห่างกว่าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เอาหมอปลาเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะกลับมาทำพิธีเผาถ่านที่บ้านของน้องเพลงนะครับ
แล้วก็หมอปลาบอกว่าวันนี้ก็จะไปนี่ด้วยคุณนครสวรรค์
ไปที่บ้านยายของน้องเพลงที่อยู่ที่นครสวรรค์
เพราะเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นที่น้องเพลงบอกว่าฝันถึงคนแก่ฝันถึงผีฝันถึงสางอะไรเนี่ย
เกิดขึ้นตั้งแต่ที่นครสวรรค์แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับได้ สองสาม ปีนะฮะ
แล้วก็จุดที่น้องเพลงเนี่ยเคยนอนที่เปรย์แล้วฝันว่าเจอผู้หญิง
เจอผู้หญิงชุดขาว นะ ค่ะ
เมื่อวานก็มีการถามกันน้องเพลงนอนที่เปรย์แล้วฝันว่าเจออะไร
น้องเพลงก็บอกก็เจอเหมือนผียายแก่นี่แหละนะครับ

นี่ คุณ นี่แต่ ทีมของเราก็ลองพิสูจน์ให้แล้วมันเหมือนอะ

คือดิฉันเข้าไปดูคอมเมนต์ของคุณผู้ชมคุณผู้ชมสรุปให้เรียบร้อยแล้ว
บอกว่าสรุปว่าพัดลมล้มทับแขน

อันนี้คือคุณผู้ชมสรุปเองนะแต่คือก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า
เดี๋ยวให้หมอปลาเขาทำพิธีอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนอะ
เอาเป็นว่าคือถ้าครอบครัวเขาเชื่อหมอปลานะ
หมอปลาคงจะบอกกล่าวอะไรเพื่อให้สบายใจขึ้นแหละ